เป็นที่ชื่นชมนะคะและพูดถึงอย่างมากนะคะของชาวเน็ตค่ะ
กับภาพนี้เลยค่ะภาพสุดประทับใจนะคะ
เป็นการร่วมโต๊ะทานอาหารของคุณแม่มุกดากับลูกสาวคุณแจซอน
นะคะโหพร้อมลูกเขยแล้วก็หลานชายค่ะ
หลังจากที่เมื่อสองปีก่อนถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวเนี่ย
คือครอบครัวนี้เขาประกาศตัดขาดความเป็นแม่ลูกกันไปนะคะ
ซึ่งการกลับมาเจอกันคราวนี้นะคะสืบเนื่องมาจากคุณแจซอนเนี่ย
อันนี้เป็นภาพแฟมภาพนะคะตอนนั้นน้องยังเด็กอยู่เลยนะคะ
คือคุณแจซอนเนี่ยทราบว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้
ระยะใกล้สุดท้ายด้วยจึงมาเยี่ยมนะคะ
ซึ่งนะคะก็ออกมาเปิดเผย
บอกว่าวันนั้นตัวเองไม่ได้ไปเพราะติดถ่ายละคร

ค่ะเอาไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
น้องซอนเขากลับมาเพราะว่า เขาได้ข่าวว่าคุณแม่ป่วยนะครับ

ก็ดีใจครับที่เขาอุตส่าห์มาเยี่ยมคุณแม่
อดีตที่มันผ่านไปก็ปล่อยให้มันผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ
ผมผมไม่นะผมไม่ได้โกรธผมไม่ได้ทิศถิอะไรนะครับ
ตอนนี้เราคอนเซนเทจไปถึงเรื่องอาการของคุณแม่มากกว่า

ซึ่งวันนี้เป็นทำคีโมเข็มที่สอง
ซึ่งเราจะต้องทำแปดครั้งจนกระทั่งตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับ ค่ะเชื่อว่านะคะสาย
พันธ์ของครอบครัวเนี่ยเยียวยาได้เสมอเป็นกำลังใจให้คุณแม่มุกดาด้วยนะคะ ถูกต้องค่ะภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่เสมอนะคะคุณผู้ชมค่ะ